ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการบันทึกประวัติศาสตร์

พร้อมพระราชประวัติและเหตุการณ์สำคัญ
ลงในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
เถลิงราชสมบัติรัชกาลที่สิบ
เพื่อให้ประสบกนิกรไทยได้เก็บไว้เป็นที่ระลึก
พร้อมเนื้อหาพิเศษในรูปแบบแสง สี เสียงและสื่อประสม
ผ่านแอปพลิเคชันไทยรัฐ เอ อาร์
พบกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
ในวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพัน
พร้อมกันที่แผงหนังสือทั่วประเทศ
และดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยรัฐ เอ อาร์ ได้แล้ววันนี้